พี่ครับพี่ครับพี่ไปเลื่อนรถจากริมถนนมาจอด ที่ลานจอดหน่อยได้ไหมครับ
นี่คือคำพูดของเจ้าของร้านอาหารครับ คนนี้โมโห โมโหเอาเก้าอี้ตีเจ้าของร้านหัวแตกเลยครับคุณผู้ชม
เห็นแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชายเป็นลูกค้าเดินมาคุยกับเจ้าของร้านที่นั่งอยู่ในเคาน์เตอร์สังเกตลูกค้าสีหน้าไม่พอใจแล้วเดินไปหยิบเก้าอี้พับมาฟาดลงฟาดลงที่หัวนะครับ
เจ้าของร้านก็พยายามเอามือกันเอาไว้แหละคนในร้านก็พยายามจะห้ามจะปรามนะครับจนผู้ชายที่ก่อเหตุออกจากร้านไป
หลังก่อเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลนะครับศีรษะแตกเลือดอาบเลยนะครับโอ้โหเย็บหกเข็มนะ
หมอจ่ายยาให้มากินเพื่อรักษาอาการปวดด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีไปพบกับนายเกียรติศักดิ์รุ่งมณีเจ้าของร้าน
คนที่ได้รับบาดเจ็บมาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะย้อนไปไกลหน่อย
เขาเนี่ยแจ้งลูกค้าให้ไปเลื่อนรถนะครับแล้วก็เข้าจอดที่ลานจอดของร้าน
เนื่องจากลูกค้าเนี่ยจอดหน้าร้านแล้วร้านมันติดถนนไงเดี๋ยวจะถูกรถคันอื่นชนซะนะครับ
แต่พอไปเตือนเสร็จสังเกตอ้าวสีหน้าดูไม่พอใจเนี่ยลูกค้าไม่พอใจ
แล้วโวยวายว่าเขาอะเด็กไซน้อยนะนะครับแต่พี่เขาเนี่ยที่เคาน์เตอร์เนี่ย
ก็พยายามเงียบไม่ต่อปากต่อคำแล้วมันเป็นยังไงต่อครับพี่ครับ
แล้วผมก็นั่งปกติครับเพื่อนเขาก็ทยอยกลับอะไรเงี้ย
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ปกติ เสร็จแล้วเขา เดินไปที่รถครับ
ผมก็ว่าไม่มีอะไรละลูกค้ากลับแล้วไม่น่ามีอะไร
สักพักเขาเดินถือเก้าอี้มาครับ เก้าอี้เดินแอบหลังมา
ผมก็นั่งมาเห็นอีกทีก็คือเขาง้างขึ้นมาแล้วครับผม เนี่ยเป็นเก้าอี้ตัว
ร้องเรียนนะครับเนื่องจากเหตุการณ์ผ่านไปเดือนจะเข้าปีใหม่แล้วโอ้นานจริง
เหตุเกิด ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยยังไม่มีคืบหน้าจากตำรวจเลยครับ
นะฮะแล้วเปิดร้านอาหารทำมาหากิน
ริมถนนก็ไม่มั่นใจว่าเดี๋ยววันไหนจะแวบมาทำอีกหรือเปล่า
นะครับวิงวอนให้สื่อมวลชนเป็นกระบอกเสียงด้วยนะครับ